ถึงเรื่องนี้กันเยอะมากจริงในโลกออนไลน์นะคะ
คดีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอสค่ะที่เป็นทายาทเครื่องดื่มชูกำลังชื่อดัง
คดีนี้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วนะคะที่ขับรถสปอร์ตหรู
พุ่งชนดาบตำรวจวิเชียนขณะที่ดาบตำรวจกำลังปฏิบัติหน้าที่
อยู่ที่ซอยสุขุมวิทย์สี่สิบเก้าจนดาบตำรวจวิเชียนเสียชีวิตนะคะ
คือกรณีนี้เนี่ยจริงแล้วตำรวจเขาจะแจ้งข้อหาในบอสห้าข้อหาด้วยกัน
แต่สุดท้ายแล้วบางข้อหาก็หมดอายุความไป
และสุดท้ายวันนี้ที่เป็นประเด็นก็คือ
อายการสั่งไม่ฟ้องและตำรวจก็ไม่แย้ง
แต่ถ้าถามว่าถือว่าสิ้นสุดคดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าจะพูดแบบนั้นก็ไม่ได้นะคะ
เพราะจริงแล้วตามขั้นตอนของกฎหมาย
ถ้าญาติของผู้เสียชีวิตหรือผู้เสียหายมีหลักฐานใหม่
ก็สามารถดำเนินการฟ้องร้องด้วยตัวเองได้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ชี้แจงกรณีนี้นะคะกรณีที่อัยการสูงสุด
มีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดี
นายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือในบอสในทุกข้อหา

ในคดีที่ขับรถชนดาบตำรวจวิเชียนกลั่นประเสริฐ
อดีตผู้บังคับหมู่ปราบรามสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อจนเสียชีวิต

คือแถลงชี้แจงเอาไว้แบบนี้นะคะว่า
เมื่อได้รับคำสั่งว่าอายการสูงสุดมีคำสั่งไม่ฟ้อง
ทีมกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้พิจารณาในภาพรวม
ก็มีความเห็นพ้องตามพนักงานอายการ
ก็คือไม่แย้งนะคะ เห็นเหมือนที่อายการเห็นว่าเออไม่ฟ้อง
ขั้นตอนต่อไปก็คือพนักงานสอบสวนจะดำเนินการ
ตามปวิอาญาที่เกี่ยวข้องก็คือยื่นขออนุมัติศาล
เพื่อขอเพิกถอนหมายจับและให้กองการต่างประเทศ
นอกจากนี้ชี้แจงเหตุผลค่ะที่ตำรวจไม่แย้งคำสั่งของอัยการ
เหตุผลก็คือก็จริงแล้วการจะแย้งหรือไม่แย้งพิจารณาตามหลักฐานนะคะ

ดังนั้นเมื่ออายการมีคำสั่งไม่ฟ้องตำรวจเองก็ไม่ก้าวล่วง
ตำรวจบอกว่าไม่ใช่เฉพาะคดีนี้คดีเดียว
มีหลายคดีที่ตำรวจเห็นพ้องตามพนักงานอายการ
อายการไม่ฟ้องตำรวจก็เห็นพ้องด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลตำรวจบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับหลักฐาน
ส่วนคำถามที่ว่าก็ในบอสอยู่วิทยาขับรถชนตำรวจตาย
แต่ทำไมสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่แย้งคำสั่งอายการ
อันนี้นักข่าวถามช่วงที่มีการแถลงนะคะ
ทางโฆษกทางรองโฆษกก็ชี้แจงบอกว่า

ตำรวจเขาก็ทำงานขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะคะ
ไม่ได้ไปดูกระแสสังคมว่าสังคมกดดันอะไรยังไง
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานทางคดี
ซึ่งตำรวจเองก็เสียใจกับความสูญเสียของตำรวจทุกราย
ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องในลักษณะแบบนี้

ซึ่งผู้ที่บกพร่องในการทำหน้าที่
ในส่วนนี้ได้รับการลงโทษแล้วก็มีการดำเนินการทางวินัยไปแล้วค่ะ
หรือไม่แย้งนะครับดูที่พยานหลักฐานไม่ได้ทำตามกระแสสังคมเป็นหลัก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านไปดูแล้วว่าท่านท่านควรจะถามต่อแล้วเจ้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้นนะครับมีการถูกดำเนินคดีทางวินัยนะฮะในบางส่วน
ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วด้วยซ้ำไป
ที่มีความบกพร่องกับเรื่องการทำสำนวนครับ
คือเราเราก็เสียใจกับความสูญเสีย
หรือว่าการบาดเจ็บของเจ้าที่ทุกรายอยู่แล้ว
คงไม่ได้มีใครอยากให้เกิดขึ้นลักษณะแบบนี้นะฮะ

คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้

แล้วก็มีการป้องกันให้ดีกว่านี้นะครับ

ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในฐานะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ร่วมแถลงชี้แจงด้วยนะคะ
ก็บอกว่าคดีนี้สามารถฟ้องร้องได้
ถ้าญาติมีข้อมูลใหม่มีหลักฐานใหม่ค่ะ
ก็อยากจะให้เข้าใจกระบวนการทำงานของตำรวจ
ที่ต้องเป็นไปตามพยานหลักฐาน
ที่ต้องดำเนินการตามขั้นตอน
ก็ต้องไม่ลืมว่าตำรวจก็เป็นผู้สูญเสีย
ทุกคนเสียใจที่สูญเสียลูกน้องไป
ที่นายกสั่งการ

กฎหมายต้องเป็นกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็คือผู้สูญเสียด้วยกันอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นหลักสำคัญหลักกฎหมายต้องอยู่ครับ
การลงโทษต้องเป็นไปตามหลักฐานพยานที่มีอยู่
และเรื่องนี้สามารถที่จะ ดำเนินการฟ้องร้องได้
ถ้ามีข้อมูลใหม่นะครับ
นี่นะคะก็คือการแถลงชี้แจงจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
เป็นไปตามนี้นะคะดังนั้นณตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือ
ทางสถานีตำรวจนครบานทองหล่อที่เป็นเจ้าของคดีนะคะ
ก็ต้องทำหนังสือแจ้งไปยังในบอสให้รับทราบ
ก็จะทำหนังสือแจ้งไปว่าตอนนี้ไม่สั่งไม่ฟ้องแล้วเดี๋ยวจะมีการถอนหมายจับนะคะ
ถ้าจะมาดูคดีทั้งหมดนะครับที่ในบอสนะครับ
ได้ถูกแจ้งข้อหาเอาไว้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เริ่มจากข้อหาแรกก็คือเมาแล้วขับเนี่ยเมาแล้วขับเนี่ยอายการก็สั่งไม่ฟ้องนะฮะ
เพราะว่าสำนวนจากทางตำรวจบอกว่าก็ตรวจสอบแล้วเหมือนกัน
กรณีการเมาแล้วขับคือเขาก็ไม่ได้ดื่มนะขณะนั้น
ไปพบหลังจากที่เข้าบ้านไปแล้วนะครับแล้วก็ไปดื่มหลังจากนั้นหลังจากเกิดเหตุ
สองขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดอายุความหนึ่งปีแต่หมดอายุความไปแล้วเมื่อสามกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ
ข้อหาที่สามคือขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหาย
ข้อหานี้อายุความหนึ่งปีหมดอายุความไปแล้วเมื่อสามกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ข้อหาชนแล้วหนีนี่เป็นอีกหนึ่งข้อหานะครับชนแล้วหนีไม่หยุดให้ความช่วยเหลือและไม่แจ้งเจ้าหน้าที่พนักงานเนี่ยนะครับ
อายุความห้าปีหมดอายุความไปแล้วเช่นกันหมดอายุความตั้งแต่สามกันยายนปีหกศูนย์
และข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ข้อหานี้จะหมดอายุความ ทั้งหมดเนี่ย
อายุความสิบเจ็ดปีนะครับจะหมดอายุความสามกันยายนสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
หรืออีกประมาณเจ็ดปี ซึ่งสุดท้ายแล้วข้อหานี้
อัยการก็มีคำสั่งมาล่าสุดก็คือสั่งไม่ฟ้องนะครับ ค่ะแต่ก็อย่างที่ตำรวจบอกนะคะ
ว่าถ้าหากว่าทางญาติของผู้เสียชีวิต มีหลักฐานใหม่ มีข้อมูลเพิ่มเติม ครับ
ก็สามารถดำเนินการฟ้องร้องได้ด้วยตัวเองทีมข่าวก็เลยไปคุยกับพี่ชาย
ของดาบตำรวจวิเชียนที่เสียชีวิตน่ะนะคะนายพรอนันต์กลั่นประเสริฐค่ะ
พี่ชายบอกว่าครอบครัวไม่ได้ตกใจกับคำตัดสิน
ในการดำเนินการไม่ฟ้องของอัยการนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ ครับ
ทางครอบครัวอยู่วิทยาได้ชดเชยเยียวยาให้กับครอบครัว
สามล้านบาทค่ะ คนในครอบครัวก็หารือกัน
ว่าขอปล่อยวางคดีนี้ไม่ต้องการที่จะต่อสู้อะไรเพิ่ม
เรื่องทางคดี เรื่องการรับโทษทางอาญาเรื่องนี้ทางครอบครัวบอกว่า
ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดำเนินการไปตามกระบวนการ
ในเรื่องของค่าเสียหายเนี่ยทางครอบครัวอยู่วิทยาชดเชยเยียวยามาให้แล้ว
ความรู้สึกส่วนตัวก็คืออยากจะให้อโหสิกรรมต่อกัน
แต่ก็อยากจะฝากไปถึงบอสอยู่วิทยาว่า ถ้ายังสำนึกผิดต่อเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็อยากจะให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชายบ้าง
ทางเราผู้เสียหายแล้วไม่ได้ติดใจอะไรแล้วไง
ข้อตกลงว่าเขาชดเชยให้ญาติมาแล้วเรียบร้อยแล้วไง
ก็ปล่อยให้เป็นของไอ้ตำรวจและอายการไป
ที่จะฟ้องตามกฎหมายอาญานะให้เขาฟ้องฟ้องร้องเอง
แต่ในเมื่อในเมื่ออายการตำรวจไม่ทำไม่ฟ้องร้องคดี
เราก็ได้แต่ดูเฝ้าดูทำอะไรไม่ได้ไง
ตามข้อมูลดาบตำรวจวิเชียนท่านเองท่านก็ไม่มีทายาทโดยตรงด้วยนะครับ
เพราะว่ามีภรรยาแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรส

คุณพ่อคุณแม่ก็เสียหมดแล้วก็เลยเหลือแต่ญาติพี่น้องนะครับ
คุณผู้ชมครับทีนี้ถ้าย้อนไปดูคดีเนี่ยนะครับ
คดีนี้เกิดขึ้นตีห้าครึ่งสามกันยายนนะครับ
เมื่อสามกันยายนในช่วงเวลานั้นนะครับ
ที่บริเวณถนนสุขุมวิทย์ขาออกนะครับปี สองพัน
วันนั้นครับตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถสปอร์ต
เฟอรารี่สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ขับมาด้วยความเร็วสูงแล้วก็พุ่งชนดาบตำรวจวิเชียนกลั่นประเสริฐ
พบหมู่ป้องกันและปราบปรามสนทองหล่อ
อายุณขณะนั้นคือสี่สิบแปดปีนะครับ
ขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่ในซอยสุขุมวิทสี่สิบ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุแล้วรถคันนั้นได้ลากร่างของดาบตำรวจวิเชียน
พร้อมกับจักรยานยนต์สายตรวจตราโล่ไปด้วยนะครับ
ลากไปไกลสองร้อยเมตรถึงซอยสุขุมวิทย์สี่สิบเก้า
ก่อนที่ร่างของดาบตำรวจวิเชียนจะหลุดออกจากรถ
แล้วผู้ขับรถยนต์สปอร์ตคันนั้นขับมุ่งหน้า
เข้าไปยังบ้านพักเลขที่เก้าในซอยสุขุมวิทย์ห้าสิบสาม
ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้อยู่ภาพหนึ่งนะครับ
ตำรวจไปตรวจสอบพบว่ามีคราบน้ำมันเครื่องของรถยนต์คันก่อเหตุ
ไหลเป็นทางยาวตั้งแต่ปากซอยสุขุมวิทย์ห้าสิบสาม
เข้าไปในหน้าบ้านเลขที่เก้าภายในซอย
โดยตัวบ้านเป็นตึกสูงหกชั้นมีรั้วกำแพงสูงราวสามเมตรล้อมรอบนะครับ
แล้วก็มีประตูเหล็กแน่นหนานะครับจากการตรวจสอบคาดว่าน่าจะอยู่ในบ้านหลังนี้
แล้วก็เป็นบ้านพักของเจ้าของเครื่องดื่มบำรุงกำลังชื่อดังนะครับ
ก็เลยไปตรวจสอบกันนะครับจากการตรวจค้นในบ้านไปเจอรถนะครับ
มีร่องรอยการการชนติดอยู่นะครับที่ด้านซ้ายของตัวถังรถกระจกก็แตกเป็นวงกว้าง
ในรถก็มีถุงลมนิรภัยที่กางออกด้วยมีตรายศของดาบตำรวจซึ่งเชื่อว่าเป็นของดาบวิเชียนติดอยู่ที่รถด้วย
ตอนแรกมีคนขับรถของบ้านออกมาสารภาพว่าเป็นคนขับรถไปชนตำรวจ
แต่หลักฐานหลายอย่างไม่สอดคล้องกับคำให้การนะครับสุดท้ายแล้ว ในบอสวรยุทธ์ก็ไปมอบตัวกับตำรวจแล้วยอมรับว่าเป็นคนขับรถชนดาบตำรวจวิเชียร
จนเสียชีวิตนะครับมีการสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมดห้าข้อหาอย่างที่ท่านได้ติดตามไป
แต่ในขั้นตอนการส่งฟ้องศาล จากห้าข้อหาตำรวจ
สรุปสำนวนฟ้องสองข้อหานะครับ
คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ข้อหาไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือผู้ที่ถูกชน

ส่วนข้อหาก็คือเมาแล้วขับ
แล้วก็ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดขับรถประมาท
จนทำให้เสียทรัพย์ข้อหาเหล่านี้ไม่ถูกฟ้องนะครับ
ในช่วงเวลาแปดปีที่ผ่านมาการดำเนินคดีในชั้นศาล
บอสไม่ได้มารายงานตัวตามนัดของศาลนะครับ
สุดท้ายอายการสูงสุดต้องขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ปีหกศูนย์มีรายงานว่าในบอสได้หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศ
จึงต้องมีการประสานตำรวจสากลในการติดตามจับกลุ่มตัว
ในฐานะผู้ร้ายข้ามแดน แล้วล่าสุดนะครับ สิบแปด มิถุนายน สองห้า
อายการมีคำสั่งไม่ฟ้องในบอสในทุกข้อหา
และให้สอนอทองหล่อแจ้งการถอนหมายจับในบอสอยู่วิทยา
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปอืมนี่นะคะคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็เลยย้อนกลับไปคุย
ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะนั้นในช่วงเวลาที่เกิดเหตุปี สองพันห้าร้อย
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในตอนนั้นนะคะพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างหรือบิ๊กแจ๊สนะคะ
ก็เป็นคนที่ไปดูที่เกิดเหตุในวันที่เกิดเหตุ
เป็นคนที่ไปคุยกับผู้ต้องหาให้มอบตัวในวันเกิดเหตุ พลตำรวจโทคำรณวิทย์บอกว่า
คือณเวลานั้นในช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยก็รับไม่ได้จริงที่ผู้ใต้บังคับบัญชาถูกรถชนจนเสียชีวิต
แล้วผู้ก่อเหตุไม่รับผิดชอบหนีเข้าไปในบ้านรวมถึงมีการนำคนที่ไม่ใช่คนก่อเหตุตัวจริงมามอบตัวกับตำรวจแทน
แต่หลังจากที่นำตัวในบอสคนขับรถตัวจริงคนก่อเหตุตัวจริงมาดำเนินคดี
มันก็เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนที่จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
พลตำรวจโทคำรณวิทย์บอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่รู้ว่าคดีของในบอสขาดอายุความไปแล้วกี่คดี
แต่เมื่อประชาชนเคลือบแคลงสงสัยในข้อเท็จจริง ผู้มีอำนาจในบ้านเมือง
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ต้องออกมาชี้แจงให้ชัดเพราะสามารถตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆได้อยู่แล้ว
ว่าตำรวจและอายการสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องกี่ข้อหา
และเมื่ออายการสั่งไม่ฟ้องแล้วเนี่ยตำรวจทำเรื่องแย้งไปหรือไม่
ถ้าไม่แย้งสาเหตุที่ไม่แย้งคืออะไรคือต้องออกมาแจกแจงให้ประชาชนเข้าใจ
แล้วก็คลายความสงสัยเคลือบแคลงที่สำคัญคดีนี้
มันไม่ใช่เป็นคดีใหญ่เป็นคดีลักษณะของการขับรถประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซึ่งเรื่องแบบเนี้ย
มันเกิดขึ้นอยู่บนท้องถนนอยู่บ่อยเป็นประจำ
เกือบจะทุกวันซะด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าประชาชนรับไม่ได้
กับพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุรวมถึงตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการทำสำนวนคดี
ซึ่งพลตำรวจโทคำนวณวิทย์บอกว่าคือกฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมาย
ถ้ากฎหมายไม่เป็นกฎหมายคนกระทำผิดรับโทษไม่เท่ากัน
บ้านเมืองจะอยู่ยังไง มันสามารถตรวจสอบได้หมดอะ
อยู่ที่ว่าจะตรวจสอบหรือไม่ตรวจสอบ นะตรวจสอบสิครับ
ผมว่าอยากผมอยากให้ทำเรื่องนี้ถ้าพี่น้องประชาชนเคลือบแคลงสงสัย
สื่อมวลชนสังคมเขากำลังสงสัยอยากรู้ข้อที่จริงกัน
ผมว่าแฉไปเลยดีกว่า นะครับแฉไปเลยว่าเอ้ย
ตำรวจทำคุณสั่งไม่ฟ้องบ้างสั่งฟ้องกี่ข้อหาอะไรว่าไป
อายการแทงสำนวนสอบไปสอบมาสอบเพิ่มสอบเพิ่ม
กี่ครั้งให้เห็นไปเลย มันได้รู้ว่าใครที่รับผิดชอบ
นะอันนี้ผมผมพูดตามรู้สึกผมนะ นะ
แต่ออกมาผลจะออกมายังไงถ้าสั่งคดีจบไปแล้วมันก็คือจบ
พลตำรวจโทคำนวณวิทย์ก็พูดในลักษณะที่ว่าก็ต้องแจกแจงให้ประชาชนได้รับทราบ
ก็ไม่ได้จะก้าวล่วงการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เกษียณอายุแล้วนะคะ
เพียงแต่ว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น
ทีนี้ถ้าจะไปดูว่าแล้วมันมีตรงไหนที่จะสามารถไปตรวจสอบอะไรยังไงเพิ่มเติมได้บ้างนะครับ
เรื่องนี้นะครับเราสอบถามความเห็นจากทางพันตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตรนะครับ
ท่านเป็นคณะกรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรม แล้วก็เป็นอดีตนายตำรวจระดับผู้กำกับการนะครับ
โดยพันตำรวจเอกวิรุธอธิบายลักษณะการสั่งไม่ฟ้องของอัยการในคดีของในบอสอยู่วิทยาบอกว่า
ก็ต้องย้อนกลับไปดูสำนวนคดีของพนักงานสอบสวนสอนอทองหล่อว่าการทำสำนวนเนี่ยทำอย่างไร
ต้องไปดูในรายละเอียดด้วยนะครับไม่ใช่ดูแค่หน้าปกของสำนวนเพราะยังไงซะในส่วนหน้าปกสำนวนเนี่ย ส่วนมากพนักงานสอบสวนที่ทำคดีก็ต้องลงบันทึกเป็นการส่งให้อัยการพิจารณาส่งฟ้องผู้ก่อเหตุทุกคดีอยู่แล้ว คือหน้าปกเนี่ยเขาต้อง ให้อัยการพิจารณาส่งฟ้องคดีอยู่แล้วแต่ด้านในสำนวนเนี่ยอัยการก็ต้องไปดูว่า เนื้อหาสำนวนที่แท้จริงเป็นยังไงควรจะฟ้องหรือควรจะไม่ฟ้อง คดีของในบอสอยู่วิทยาพัน
ว่าจากข้อมูลข่าวสารตลอดแปดปีที่ผ่านมาในคดีนี้ถือว่าแน่ชัดอยู่แล้วว่า อย่างสำนวนการตรวจไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายก็คือเมาแล้วขับที่ตำรวจไม่ฟ้องเนี่ยอัยการไม่ฟ้องเนี่ยในบอส ที่ไม่ถูกฟ้องข้อหานี้ไม่น่าแปลกใจเพราะพนักงานสอบสวนในวันนั้นที่เกิดเหตุ ไม่ได้นำตัวในบอสไปตรวจ

ซึ่งก็ต้องไปตอบคำถามสังคมให้ได้ว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ที่ถนนเส้นนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดให้ตรวจสอบบนถนนทองหล่อใจกลางกรุง
ขณะเดียวกันนะครับพันธุ์ตำรวจเอกวิรุธยังบอกว่า
สำนวนคดีลงรายละเอียดการเฉียวชนว่า
ดาบตำรวจวิเชียนขับรถเอียงมาในช่องทางจราจรของในบอส

เพราะฉะนั้นมันก็มีรายละเอียดไปอีกว่าการชนลักษณะชนเป็นแบบไหนอย่างไร
เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่ามันไม่ใช่ความผิดพลาดหรือบกพร่องในส่วนกระบวนการของชั้นอายการ
มันมีพยานหลักฐานไม่เพียงพอ นะฮะอยู่บนพื้นฐานของ ข้อเท็จจริงอันนี้นะบอสเนี่ยนะฮะข้อสุดท้ายเนี่ยไม่เมานะ ไม่ได้เมาขับ ขับรถก็ไม่เร็ว เนื่องจากไม่มีหลักฐานไม่มีกล้องไม่มีอะไรต่างๆนะฮะ ไม่เมาไม่เร็ว นะฮะแล้วก็คนตาย ขับรถเปลี่ยนช่องทางตัดหน้า บอสก็ไม่ได้ประมาทนะ
ถ้าการสอบสวนเป็นอย่างนี้นะ ก็เขาบอกว่ากล้องไม่มีบนสุขุมบนถนนสุขุมวิทเนี่ย นะฮะ
ไม่มีกล้องที่จะ สามารถที่จะเอาความเร็วจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งมาเปรียบเทียบได้
ปัญหามันอยู่ว่าจริงไหม บนถนนสุขุมวิทไม่มีกล้องที่เราจะเก็บเป็นหลักฐานได้
ทีนี้ขั้นตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคดีนี้เมื่ออายการสั่งไม่ฟ้อง
ตำรวจเองก็ไม่แย้งไม่ได้เห็นแย้งอะไรทางญาติเองก็ไม่ได้ติดใจที่จะไปฟ้องเองเนี่ยนะครับ
เรื่องนี้นะครับนายสุริยันหงวิลัยโคศกศาลยุติธรรมบอกว่าสำหรับการเพิกถอนหมายจับของศาลยุติธรรมคดีของในบอสอยู่วิทยา
จากการตรวจสอบไปยังสารอาญากรุงเทพใต้ยังไม่พบว่ามีตำรวจมายื่นเรื่องนะครับ
ซึ่งหากมีการยื่นคำร้องในการเพิกถอนหมายจับ รายละเอียดถูกต้องครบถ้วนก็สามารถดำเนินการได้ภายในเวลาหนึ่งวันนะครับ
นี่คือคดีที่เกิดขึ้นที่เราติดตามกันมาในช่วงเวลาหลายปีนะครับ